คุณผู้ชมครับมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะฮะลูกชายบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิต
ค่ะคือลูกชายเขาก็ติดใจอยู่นะเนื่องจากพ่อเนี่ยติดโควิดไปรักษาตัว
ป่วยโควิดสิบเก้า ทางจุดที่ไปรักษาตัวเนี่ยบอกว่าอ้าวหายแล้วล่ะ
กลับไปที่บ้านได้ค่ะแต่ตอนที่พ่อติดโควิดเนี่ย
ลูกชายบอกป่วยหนักป่วยจนปอดเนี่ยเหลือข้างเดียวเชื้อมันลงปอด
กลับมาอยู่บ้านได้คืนเดียวฮะวันนี้เสียชีวิตครับ อืม
ลูกชายก็เลยติดใจแบบนี้ค่ะเข้าใจว่าพอรักษาจนเชื้อโควิดหมดไปแล้วเนี่ย
ครับ ทางคุณหมอก็ให้กลับบ้านแต่ว่าอาการข้างเคียงจากโควิดที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ย
เป็นคนเปราะบาง แต่ปล่อยกลับมา ก็เลยมาเสียชีวิต ครับ
คือเขามองว่า กลุ่มเปราะบางหรือว่าอาการหนักถึงขั้นแบบปอดเหลือข้างเดียวแบบนี้
ให้อยู่ต่อจนแบบแข็งแรงปลอดภัยแน่ใจไม่ได้หรืออืม
ให้กลับมาบ้านวันเดียวเสียชีวิตเลย ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ญาติพี่น้องก็ได้แต่ร้องไห้ แต่ว่าศพ ปลอดเชื้อโควิดแล้วนะฮะ
ตอนออกจากโรงพยาบาลเนี่ยหายจากโควิดแล้วเพียงแต่ว่าทางครอบครัวมองว่าเขายังไม่ได้หายดี
คุณลุงท่านนี้เนี่ยอายุ ห้าสิบแปด ปีนะครับทุกผู้ชมครับ บ้านอยู่ที่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งในกรุงเทพแหละ
นี่ทางร่วมกระตันยูเนี่ยเขาไปช่วยเรื่องของการจัดการศพลำเลียงศพให้นะครับ
สิบนาฬิกาวันนี้นะฮะที่มานะครับหลังจากที่ เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
คือลูกชายบอกว่า ก่อนที่ พ่อจะเสียชีวิตเนี่ย พ่อรักษาโควิดแล้ว
ทางโรงพยาบาลที่รักษาบอกว่าหายแล้วให้กลับบ้านได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ
ปรากฏว่าหายใจไม่ออกนะฮะแล้วก็เสียชีวิต
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยได้ไลฟ์เฟซบุ๊กด้วยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ครอบครัวก็ร้องไห้กันนะฮะ ที่ที่นอนของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
เลือดนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะว่าญาติบอกว่าเลือดเขาออกทั้งจมูกทั้งปากเลยนะครับ
เขาหายใจไม่ออกเขาแน่นไปหมดในตอนนั้น
ไม่สบาย
เจ้าหน้าที่มารับศพไปตรวจพิสูจน์ตามขั้นตอนนะครับ ว่าจะมีเชื้อโควิดหลงเหลือหรือไม่อย่างไรนะฮะ

ยังไงซะถ้าเกิดไม่ได้มีเชื้อโควิดอะไรแล้ว
ก็จะขอรับกลับมาบำเพ็ญกุศลตามปกตินะครับ

วันนี้เราคุยกับลูกชายของคุณลุงที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าพ่อน่าจะติดเชื้อ
จากการไปทำงาน ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
จากนั้นก็รักษาตัวที่บ้านจนถึงแปดสิงหาคม
ก็ได้เตียงนะครับก็ไปโรงพยาบาลนะครับ
พ่อเนี่ยตอนแรกที่ติดอยู่ในเกณฑ์สีเหลืองอ่อนนะฮะ
ไปโรงพยาบาลก็รักษาแต่ทีนี้อาการเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ
คือสุดท้ายเนี่ยถึงขั้นเชื้อเนี่ยลงปอดจนเหลือปอดข้างเดียวนะครับ
ตอนที่รอเตียงอยู่เนี่ยจากเหลืองอ่อนเนี่ยจนเหลือปอดข้างเดียวเลยเชื้อลงปอดนะครับ
ก็ได้เตียงแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะทางโรงพยาบาลทางการรักษาของแพทย์เนี่ย
ก็ให้กินยาต้านไวรัสโควิดให้กินยาลดไข้
แล้วตรวจไม่พบเชื้อเมื่อยี่สิบสองสิงหาคม
ลูกชายบอกว่าพบเชื้อยี่สิบสองสิงหาคมไม่พบเชื้อแล้วเนี่ยยี่สิบสองสิงหาคม
ทางโรงพยาบาลให้กลับบ้านทันที โดยไม่ให้ดูอาการข้างเคียงอะไรต่อเลย
มาอยู่บ้านได้วันเดียวเช้าวันนี้ฮะ อยู่อยู่พ่อเนี่ย
กำลังนอนอยู่บนที่นอนพูดออกมาบอกไม่ไหวแล้ว
พ่อไม่ไหวแล้วพ่อแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
แล้วพ่อก็หลับไปแล้วก็มีเลือดออกปากออกจมูกแล้วเสียชีวิตทันที
ฟังลูกชายเขาหน่อยนะฮะ พอหลังจากตรวจเจอแล้วเนี่ยผมพาพ่อผมไปทุกที่ ผมโดนปิดประตูใส่หน้าทุกที่ นะครับก็เข้าใจเขาว่าคนไข้มันล้นโรงพยาบาลจริงๆเขาให้เหตุผลว่าให้หาโรงพยาบาล
แล้วผมถามหน่อยคนที่เป็นรัฐวิสาหกิจเขาเข้าได้ทุกโรงพยาบาลเขาจะไปหาต้นสังกัดที่ไหนถูกไหมพี่
ขนาดโรงพยาบาลที่เขารักษาโรคหัวใจอยู่ยังไม่รับเขาเลย

ผมกลับมาปุ๊บเขาอยากโทรไปทุกที่
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหกหกเก้า หนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์เอราวัณ

ได้แค่ว่าให้คนไข้รอ

แล้วบวกกับว่าพอไปถึงโรงพยาบาลปอดเหลือข้างเดียว
เขารักษาหายหมดแล้วโควิดหายจริงพี่
แต่ผมติดใจตรงที่ว่าโควิดหายจริง
ผู้ป่วยยังดูแลตัวเองไม่ได้
ทำไมถึงไม่ส่งไปรักษาโรคอื่นที่มันแทรกซ้อนเข้ามาใช่
ถ้ามีเตียงหรือว่าไปรักษาโรคอื่นวินิจฉัยโรคอื่น
ผมมั่นใจว่ายังไงพ่อผมยังอยู่ได้ต่อ
ลูกชายก็เลยมองว่าถ้ายังให้พ่ออยู่ดูอาการให้แข็งแรงอีกสักหน่อยเนี่ย
ป่านนี้พ่ออาจจะยังไม่เสียชีวิตก็ได้